เรื่องนี้ก็เหมือนกันพนักงานเซเว่นเวลามีคนสั่งสินค้า

ทีนี้น้องเขาก็ไปทำหน้าที่ปกติแหละไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เขาหาว่าน้องอะขี่รถแบบกวนตามมาถึงสาขาเลยนะ
แล้วน้องไม่อยากมีเรื่อง เออก็เลยเดินเข้าสาขาแต่ไม่พอค่ะ เออ
ผู้ชายคนนี้เข้าไปตบบ้องหูแล้วขู่แล้วก็รัวหมัดใส่จนปากแตกเลยค่ะ

ผู้ชายที่แบบตัวใหญ่เสื้อฟ้าคือไปรัวหมัดใส่น้องพนักงานเซเว่น
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เซเว่นสาขาตลาดปฐมมงคลนะคะ
เขตเทศบาลนครปฐมคุยกับน้องพนักงานคนนี้หน่อย
ก็คือน้องอภิวัฒน์อัธเวทินค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะตอนนั้นสี่ทุ่มยี่สิบผมก็เข้ากะทำงานอยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของให้กับลูกค้าหลังวัดไผลล้อม
พอส่งของเสร็จผมก็กลับสาขาปกติแหละ
ผมเปิดไฟเลี้ยวนะเลี้ยวจะมาจอดหน้าร้าน
ปรากฏว่าพี่ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้เขาขับเก๋งมาจอดเปิดกระจกด่าผมเลย
หาว่าผมขับรถกวนเขาคิดจะเลี้ยวก็เลี้ยว
ผมมาอธิบายไปแล้วนะพี่ผมมาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
ผมไม่ได้อยากมีเรื่องมีราวเพราะผมทำงาน
น้องเขาก็เลยเดินเข้าสาขาไป อันนี้กล้องวงจรปิดนะให้ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยค่ะ ครับ ครับ
จังหวะตอนที่น้องเข้าสาขาไปอันนี้ตอนที่ขี่ ขี่เข้ามา น้องเลี้ยวมาแล้ว

ทีนี้ค่ะน้องเข้าไปข้างในร้านสักประมาณ สองสาม นาที
ผู้ชายคนที่ขับเก๋งเดินตามเข้าไปเลยแล้วก็ตะโกน
ไหนเมื่อกี้พนักงานเซเว่นคนไหนที่มันขี่รถ
เฮ้ยน้องออกมานะแล้วน้องก็บอกว่าพี่
คือมันไม่มีอะไรปรากฏว่าเขาใส่เลยค่ะ
อย่างที่เห็นแบบนี้ค่ะตบบ้องหูรัวหมัดปากน้องแตก
แล้วก็มีรอยช้ำตามเนื้อตามตัว
วดบ้องหูไปหมดเลยแล้วเนี่ยเปิดเสื้อ

มันเป็นรอยขวนรอยอะไรทั้งหลายแหล่ค่ะ
ไปแจ้งความไว้แล้วนะที่สพเมืองนครปฐม
ตำรวจรู้ตัวแล้วแหละว่าผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้คือใคร
แต่เดี๋ยวต้องรอให้พนักงานเซเว่นคนนี้ไปตรวจร่างกายก่อน
พอไปตรวจร่างกายเสร็จเอาใบรับรองแพทย์มา
หลังจากนี้จะได้เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ

โดนแน่นอนแหละข้อหาทำร้ายร่างกาย
นี่ขนาดยังไม่ได้ชนด้วยนะเออแค่ขับกวน